ที่มีคุณป้าท่านหนึ่งไปร้องเรียนผ่านหมอปลามือปราบสัมภเวษีและทีมงาน
ว่าให้ช่วยเหลือหน่อยหลานสาวสองคน
คนหนึ่งอายุสิบสี่คนหนึ่งอายุสิบแปด
ถูกเจ้าอาวาสวัดล่วงละเมิดทางเพศตั้งหลายปี
เราตามเรื่องนี้ให้เพราะว่าล่าสุดตำรวจจังหวัดสมุทรสงคราม
ไปควบคุมตัวเจ้าอาวาสวัดบางจะเกร็ง อ๋อเหรอฮะ
นำตัวไปสอบปากคำแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเหล่านี้ด้วยค่ะ
คือเรื่องนี้ย้อนไปเราก็เคยนำเสนอแล้วก็ตามมาให้ตลอดนะคะ
เด็กผู้หญิงสองคนคนหนึ่งอายุสิบสี่คนหนึ่งอายุสิบแปด
ถูกเจ้าอาวาสวัดล่วงละเมิดแล้วเป็นการล่วงละเมิดถึงขั้นที่ว่า
เอาอวัยวะเพศสอดใส่เลยนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตอนนั้นน้องเพิ่งอายุสิบเอ็ดเองอยู่ปห้าเองคุณผู้ชม
ส่วนพี่สาวเนี่ยถูกกระทำตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ตอนนั้นอายุเพิ่งสิบสองอยู่ปหกนะคะยี่สิบสี่พฤศจิกายน
พี่สาวเปิดใจคุยกับน้องสาวเลยรู้ว่าอ้าว เราพี่น้องถูกล่วงละเมิดทางเพศเหมือนกันเลย
แล้วมันร้ายแรงถึงขั้นที่ว่าตัวพี่สาวถึงขั้นโดนข่มขืนไงคะ
แล้วก็ไปร้องเรียนผ่านหมอปลาให้ช่วยตามคดีให้อีกทีหนึ่ง
บางจักรงเขตหนึ่งอายุเจ็ดสิบสามปี
และนางละเอียดสรุปราชอายุห้าสิบสอง

นำตัวไปเลยที่โรงพักสมุทรสงครามค่ะ
ทั้งพระทั้งนางนกต่อนี่แหละนำตัวไปสอบปากคำ
ตำรวจบอกว่าในส่วนของพระเนี่ยนะคะ

เพื่อการอนาจารย์พรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปีแต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเพื่อการอนาจาร
กระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีและกระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
เป็นผู้ใช้และสนับสนุนการกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์
นี่ค่ะพระครูสิทธิกิจจากรโดนไปสี่ข้อหา
ส่วนนางละเอียดที่บอกว่าเป็นนางนกต่อเนี่ยค่ะโดนไปหนึ่งข้อหาก็คือเรื่องของการเป็นธุระจัดหาเพื่อการอนาจาร
ซึ่งเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีในรูปแบบแสวงหาประโยชน์จากการค้าประเวณี
ซึ่งเป็นการกระทำผิดฐานค้ามนุษย์ หมอปลาทนายโนบิผู้เสียหาย
ชาวบ้านโอ้โหครึ่งร้อยไปที่สพเมืองสมุทรสงครามไปคัดค้านการประกันตัว
บอกเลยว่าแบบนี้ต้องศึกแบบนี้ต้องไม่ให้ประกันตัว
เมื่อคนไม่ดีคุณเอามาใส่ชุดเหลืองเนี่ยแล้วคนเขากราบไหว้เนี่ยผมถามว่ามันสมควรไหมอะ
ก็เหมือนเจ้าหน้าที่เหมือนกันเมื่อเขาไม่ดีเนี่ยเราจะไปอวยจะให้เขามียศได้ยังไงล่ะ
คนไม่ดีก็อยู่ส่วนคนไม่ดีก็ต้องให้กฎหมายมันกำจัดไม่ใช่ว่าคนไม่ดีมาอยู่ร่วมกับคนดี
แล้วมันจะสังคมมันจะอยู่ไงล่ะกฎหมายมันต้องใช้ฉบับเดียวกันจะจนจะรวยจะเป็นพระ เป็นสงฆ์เนี่ย
มันต้องใช้กฎหมายฉบับเดียวกันแล้วจะมีกฎเถระสมาคมหาพระแสงทำไมล่ะ
ก็ทำผิดขนาดเนี้ยแค่กฎเถระสมาคมคุณยังปฏิบัติไม่ได้
แล้วคุณจะให้เขาบวชหาพระแสงอะไรกันไม่ใช่เลือกปฏิบัติว่าพระผู้ใหญ่ทำแบบนี้ไม่ได้
พระผู้ใหญ่ที่ไม่ดีนะต้องกำจัดศาสนาพุทธจะได้รุ่งเรือง
ทางชาวบ้านเองทุกๆคนเนี่ยก็เรียกร้องอยากจะให้ศึกนะครับตัวผมเองก็อยากจะให้ศึก
เพราะว่าสิ่งนี้ถ้าหากไม่ศึกเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรมันจะเป็นจุดด่างพ้อยในพระพุทธศาสนานะฮะ
เราจะกราบพระลงด้วยเหรอนะฮะเพราะอะไรโอเควันนี้อาจจะยังไม่มีคำตัดสินทางศาล
แต่ว่า ความสะอาดความสง่างามซึ่งพระพุทธศาสนาเนี่ย
เราชาวพุทธต้องดำรงไว้เราทุกคนจะต้องช่วยกันปกป้อง
ไม่ให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดคอรหาได้
นี่ค่ะคุณภาคภูมิเหมือนที่ทนายโนบิบอกถึงแม้ว่าศาลยังไม่ได้ตัดสิน
พระถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีมันก็ควรจะขาดจากความเป็นพระเลยหรือเปล่า
คือมันมันต้องดูสองส่วนนะฮะหนึ่งก็คือไม่ว่าจะเป็นคดีในชั้นไหนอะไรยังไง
ต่อให้เป็นผู้ต้องหาถ้ามีการนำตัวพระ เข้าห้องขัง
เข้าเรือนจำเข้าลูกกรงเข้าคุก ตรงนี้ต้องถอดผ้าเหลือง อันนี้ต้องสึก ค่ะ
แต่ อันนี้ยัง อันนี้แค่ไปโรงพักใช่ไหมยังไม่ได้เอาเข้าห้องคุมขัง อันนี้ยังไง แจ้งข้อหาเฉย
ก็ถือว่าเขายังเป็นผู้ต้องหา แต่ สมมุตินะสมมุติสุดท้ายปลายทางเลยเนี่ย
เป็นพระรูปไหนก็แล้วแต่เนี่ย มีการพิพากษาหรือว่าหลักฐานชัดเจนว่า
ไป ล่วงละเมิดทางเพศ ไปยุ่งเกี่ยวกับศรีกา
เสพเมถุนอันนี้คือหนึ่งในสี่ของการอาบัติปราชิก
อาบัดหนักคืออันนี้แทบจะไม่ต้องศึก
ณขณะนี้ทางคดีเนี่ยถือว่ายังเป็นผู้ต้องหา
เขาก็เลยบอกว่าแค่ถูกแจ้งข้อหา

แล้วก็ยังไม่ได้แบบมีคำตัดสินของศาลว่ามีความผิด

มีสิทธิ์ที่จะอ้างได้ว่าเขายังไม่จำเป็นต้องศึก
แต่คุณป้าของน้องผู้เสียหาย
บอกว่าขาดจากความเป็นพระไปเลยเถอะ
หรือว่าศึกไปก่อนก็ได้แล้วหรือยังไงอะ

ชาวบ้านในพื้นที่ก็รู้สึกไม่สบายใจ

อยากให้ออกจากพื้นที่ไปเลยด้วยซ้ำอะค่ะ

เราก็คิดว่าเออถ้าเขาเป็นอย่างนี้

พระก็ละสำละสายอยู่ไม่ได้แล้ว
ชาวบ้านอะ กับพระเนี่ย
ชาวบ้านก็จะบอกว่าชาวบ้านเขายังไง
เขาก็เคยประท้วงมาแล้วครั้งสองครั้ง
แต่ก็ทำอะไรเขาไม่ได้
เขาอาจจะคิดว่าเราคงไม่กล้า
เพราะว่าหลายคนก็เคยไม่กล้ามาแล้ว

ถ้าอยู่ในเครือข่ายด้วยกัน

ได้ประกันตัว สารให้ประกันตัวพระครูสิทธิกิจจากรและนางละเอียด
หลักทรัพย์คือสองแสนบาทครับแต่นางละเอียดไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัว
มีแค่ลูกศิษย์ของอดีตเจ้าอาวาสมาดำเนินการขอประกันตัว ญาติของผู้เสียหาย
ชาวบ้านไปที่วัดเลยค่ะพอรู้ว่าได้ประกันตัวไปล่ารายชื่อขับไล่เจ้าอาวาสให้ออกจากวัด
แต่พระลูกวัดคนสนิทของเจ้าอาวาสรูปนี้บอกว่าเจ้าอาวาสไม่ให้เข้าวัด
ชาวบ้านไปดักรอไงคะแล้วก็บอกชาวบ้านว่าไม่ให้เข้า ชาวบ้านก็เลยยิ่งไม่พอใจอะ
ตรงนี้สำคัญกว่าเรื่องที่ว่าจะศึกไม่ศึกคดีความจะถูกจะผิดอะไรยังไง
ก็คือท่านเป็นพระแล้วมีชาวบ้านกราบไหว้บูชาท่านหรือไม่

อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะท่านจะอยู่อย่างไรนะ